เรื่องของเจ๊เล็กที่เจ๊เขาไม่เล็กนะคะงานนี้บอกว่าได้
มาขโมยตัดใช่ไหมตัดไม้กฤษณาของฉันใช่ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเจอกันอะลองดูหน่อยเจ๊เจอคนร้ายเจ๊ทำอะไรอะ
เปล่าครับ มาจ้างผมไปส่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคุยก่อนสิ พี่ครับ
พี่ได้ขโมยไม้ป่ะครับ
เจ๊เล็กเนี่ยโอ้โหพุ่งไปใส่เลยนะ
คุณดูดิยืนกอดอกรอแล้วอะอ๋อใช่ไหมอ๋อจิกเอาจิกสักหน่อยเออ
จิกผมพอเป็นพิธีนะหยิกแก้มพอเป็นพิธีนะ

แต่เจ๊ก็ไม่อยากจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกไง
เจ๊ก็พูดมึงใช่ไหมมึงเหรอมึงเหรออย่างนี้เจ๊พูดอย่างนี้

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้คือเจ๊เล็กนั่นแหละค่ะ
ที่เป็นเจ้าของสวนไม้กฤษณานะคะ
ยืนดักรอคนร้ายอยู่เลยตรงหน้าโรงพักบ่อไร่
เพราะอะไรถูกขโมยตัดต้นไม้ในสวนของตัวเองค่ะ

คนร้ายขโมยตัดไปเนี่ยแล้วเกิดไหวตัวทัน
หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วก็ขับรถกระบะอิซูซูสีแดง
ติดข้อจังขอป้ายทะเบียนจังหวัดตราด
หลบหนีออกไปเลยแล้วหนีเนี่ยเข้าข้ามอำเภอนะ
จากอำเภอเขาสมิงไปที่เขตอำเภอบ่อไร่นี่
ซึ่งเจ๊ก็ยืนชี้นะคะว่ารถคันนี้คันนี้ให้ตำรวจดู
จังหวะนั้นทั้งตัวสามีและลูกชายของเจ๊เล็กตัดสินใจขับรถไล่ตามคนร้าย
แล้วระหว่างที่ขับโทรเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งโทรบอกตำรวจให้สกัด
จับคนร้ายสุดท้ายตามจับได้ทันควัน
คนร้ายคือนายบุญฤทธิ์ค่ะอนุรักษ์อายุสามสิบเก้าปี
รถของกลางแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ตัดไม้อยู่ท้ายรถด้วย
ตำรวจเนี่ยก็คุมตัวไปดำเนินคดีนี่ก็คือภาพนะ
ของต้นไม้ที่ตัดมาเนี่ยแหละค่ะครับ ตัวนายบุญฤทธิ์คนก่อเหตุรับสารภาพบอกอุ้ย
ผมมาถูกจ้างวานมาผมทำลงมือพร้อมกับพวกอีกสองคน
แต่ว่าเขาหนีไปแล้วต่อมาตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจปัสสาวะดูด้วย
เพราะลักษณะก็แปลกพบว่ามีสารเสพติดจริงค่ะ
ก็ตั้งข้อหาขับรถแล้วก็มีสารเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์ในยามวิการด้วย
ส่วนอีกสองคนที่เจ้าตัวอ้างว่ามีคนร่วมขบวนการด้วย
คนที่จ้างวานเดี๋ยวต้องไปตามต่อด้วยนะ
ร้านเจ๊เล็กนะคะเจ้าของสวนไม้กฤษณาบอกแบบนี้บอกว่า
โดนขโมยบ่อยแจ้งความเอาไว้ที่สพเขาสมิงวันนี้มาเจอ
ก็เลยขับรถตามมาก่อนแจ้งตำรวจสกัดจับ
ส่วนไม้ที่ขโมยไปคุณรู้ไหมมันตัดขโมยไปถึงสามสิบต้น
ถ้ามูลค่าเนี่ยคิดเอาแค่ต้นเดียวต้นหนึ่งก็ห้าหมื่นบาทเข้าไปแล้ว

แล้วคิดเป็นเงินที่เสียหายเป็นล้านนะคะ
เลยแบบถึงโมโหไงอยากให้ตำรวจตามจับตัวคนร้าย
และอีกสองคนอีกที่เมื่อกี้ซัดทอดกันต้องตามมาด้วยนะคะ